สมัยก่อนก็เขินนะนึกออกไหมฮะ
คือเราอยู่ชายล้วนมาตลอดเราก็แบบ

ก็ต้องโทรไปอัดว่าคิดถึงอะไรเงี้ย

เคยสิงสถิตอยู่ที่นี่หลายปีนะครับ

แถวแถวสนามหลวงหรือธรรมศาสตร์จะไม่มีที่จอดรถ

สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้ครับยินดีครับพอดีชอบมาทานอาหารแถว เนี้ยฮะอันนี้อาจจะไม่ค่อยป่วยฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ อย่างนี้นะฮะ สามเงี้ยอย่างนี้ก็ได้ ฮะได้ของอย่างเลยฮะอย่างนี้ก็ได้ฮะ ใช่ครับขอบคุณฮะ ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ ไม่ ชอบร้านยาเหรอคะมี ลูกอมขายอะ ลูกอมค่ะลูกอมสัญลักษณ์อย่างนี้ป่ะคะน้องบอกอย่างนี้ ไปนะคะ เบอร์สาม ชอบมากผมจะชอบดูรายการ รีวิวร้านอาหารอาหารที่ผมชอบชอบเนี้ยผมก็จะชอบดู

เป็นโรตีนมน้ำตาล
เมื่อก่อนผมทานเยอะแล้วเป็นคนค่อนข้างหนัก

มีไส้ไก่ไส้ปลาไส้ทะเลแล้วก็อันนี้เป็นโรตีธรรมดาที่เป็นนมน้ำตาล
ทีนี้มาอีกร้านหนึ่งเป็นร้าน ข้าวหมูแดงนายชุน
ร้านนี้โอ้โห สูตรเก่าแก่เป็นร้อยปีแล้ว

จุดเด่นอยู่ที่หมูกรอบทานมาตลอด สี่ ปีเนี่ยสั่งมาหลายสิบครั้ง
รับรองทีเด็ดแน่ข้าวหมูแดงนายชุน
เพราะผมเป็นคนชอบทานอาหารแบบจานเดียวง่ายๆ
แล้วก็อยู่ตรงข้ามศาลาว่าการเลยถ้าเห็นเนี่ยก็สะดวกในการซื้อ
ทำอย่างที่พูดรับรองได้ ครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาร้านนี้ต้องต้องเรียนก่อนว่าตลอด สี่ ปีที่ผม เป็นรองผู้ว่าอยู่เนี่ย
ร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ผมทานบ่อยที่สุด
ถ้าใน สี่ ปีถ้านับเป็นวันเนี่ยโอ้โหเผลอถึงร้อยวันด้วยซ้ำ
ผมว่าที่เป็นเด็ดเลยที่นี่คือลูกชิ้นกุ้งนะครับ
แล้วก็พวกเกี้ยวกรอบคืออะไรที่มันแบบของกรอบๆทอดๆเนี่ยจะชอบ
ก็จะพยายามตามไปตามไปชิม
ซึ่งมีบ่อยส่วนใหญ่ก็ดูลายแทงตาม

นี่คือทานบ่อยมากๆครับ
อาหารเนี่ยผมเป็นคนทานอะไรง่ายๆ

หลายอย่างแต่ว่าอยากกินกะเพราเลย มันง่ายไหม
คือง่ายแต่ว่าแบบบางทีอาจจะไม่ง่ายในตอนนั้น

เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนเด็กผมจำได้ว่าผมเนี่ย
ทานแต่ข้าวไข่เจียวหมูสับติดกันเดือนหนึ่งเงี้ย
คือเป็นคนที่ชอบอะไรก็ชอบทานอย่างนั้นนะ

จุดเด่นอีกอย่างคือกินได้เลยแบบไม่ต้องปรุง
อยากให้มาลองกันเย็นตะโฟนายอ้วนเสาชิงช้าครับ

คือเล่นหมดทุกอย่างตั้งแต่ฟุตบอลบาสเกต

คือคือค่อนข้างมีเซนส์ทางด้านกีฬาพอสมควร

โอ้โห ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็จะชอบมาก

วิธีจีบสาวตอนมสอง เป็นยัง ครับ

นึกออกไหมฮะคือเราอยู่ชายล้วนมาตลอด

เธอขอดูงานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

คิดถึงอะไรเงี้ยนึกออกมาก็เป็นช่วงนั้นจีบไปอย่างนั้น

แต่ว่าพอเข้าเตรียมมาเนี่ยเตรียมอุดมมาก็จะเริ่มแก่กล้าวิชาแล้ว
เอ่อเป็นเอ่ออ่านเนื้อเพลงไปให้ให้แบบส่งให้เขา

คุยกับใครไม่รู้แต่ว่าทำสักพักไปมันมันก็เริ่มชิน
ก็จะเป็นส่งเพลงมั่งส่งไอ้เรื่องน่ารัก

ผมว่าถ้าคนรุ่นผมเนี่ยก็จะเข้าใจดีถึงอารมณ์ที่แบบว่าต้อง
คือผมโชคดีที่ว่าลูกผมเขาเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายนะ
แต่ว่าพอมาช่วงเริ่มโตเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะอาจจะเริ่มดื้อบ้าง
แต่ว่าโชคดีที่ยังอยู่ในในกรอบมาก

ห่วงมากกว่าผมมองว่าสมัยเนี้ย
มันมีสิ่งที่มันจะสามารถชักจูงเด็กไปในทางที่แบบ
ไม่ดีเยอะนะทั้งเรื่องยาเสพติดเรื่อง
การโดนหลอกลวงการบูลลี่อะไรต่างๆ

ผมก็จะดูเขาไปแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจุดหนึ่ง

คือลูกจะรู้ว่าถ้าพ่อลุยนี่คือที่สุดแล้วจริงๆ
เพราะว่าผมจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่ครับ
ผมก็อยากเห็นชีวิตในกรุงเทพเนี่ย
มันพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อย่างเช่นในเรื่องการขนส่งสาธารณะเนี่ย
ถ้ามันสะดวกมากขึ้นไปรถไฟฟ้า
เป็นระบบขนส่งรองเนี่ยไปส่งเรา

ผมอยากเห็นอย่างนั้นการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆนะ

รู้สึกผมอาจจะเป็นคนสนใจทางด้านการเมืองตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะ
แต่ว่าคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคงต้องเล่นการเมือง
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาวงการการเมืองเร็วเร็วขนาดนี้
เพราะว่าเดิมกะจะรับราชการไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที
แต่ว่าผมเรียนแบบด้วยความสัตย์จริงเลยว่า
ผมเนี่ยมีความตั้งใจนะที่ที่อยากจะโตที่พรรคประชาธิปัตย์
แล้วก็จบอาชีพการเมืองที่ประชาธิปัตย์

คิดว่าถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่งเนี่ยก็อาจจะกลับไปที่พัก
แล้วก็ไปไปจบชีวิตการเมืองทางที่นั่นครับผม